เหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
คือวันก่อนครับคุณผู้ชมและมิ้นตำรวจสนปากคลองศาล
รับแจ้งว่าไปเจอศพลอยไปติดอยู่บริเวณท่าน้ำหลังวัดลาดบัวขาวครับ
บริเวณตรงจุดนี้ในเขตบางคอแหลมกรุงเทพ
บริเวณท่าน้ำหลังวัดแล้วเป็นศพปริศนาด้วย
เพราะว่าจุดที่ไปเจอศพและชิ้นส่วนศพที่เจอ

เจอแค่ส่วนราวนมขึ้นไปจนถึงหัว
ล่าสุดครับวันนี้เจ้าหน้าที่ไปเจอชิ้นส่วนเพิ่มเติม
คือท่อนแขนขวาลอยไปติดอยู่ด้านข้างเรือ
ของสถานีดับเพลิงและกู้ภัยบวรมงคล
ในขณะที่อีกหนึ่งชิ้นส่วนที่เจอคือข้อเท้าขวา
พบว่าลอยอยู่บริเวณท่าเรือวัดโพเขตพระนครกรุงเทพ
เป็นที่สยองของทุกคนที่เจอที่รู้เลยฮะ
เมื่อวานมาครึ่งหนึ่งวันนี้มาอีกส่วนหนึ่งมาอีกท่อนหนึ่ง

จะเป็นส่วนเดียวกันหมดไหมเป็นร่างเดียวกันทั้งหมดไหม

แต่เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนเดียวกัน
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจอส่วนราวนมขึ้นไปถึงหัว
คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนร่างของผู้ชายอายุประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี
แล้วก็หัวล้าน ผมเนี่ยเริ่มหงอกขาวแล้ว

คนที่ไปเจอศพครับบอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปทำงานลอกท่อ
ช่วงพักเที่ยงจะไปปลูกผูกเปรย์นอนที่สารา
ยังไม่ทันจะได้ผูกเลยเห็นเหมือนหัวคนด้วยความไม่แน่ใจ
ไปตามลุงลุงที่ทำงานด้วยกันบอกลุงลุงลุงมาช่วยผมดูหน่อย
ผมไม่แน่ใจว่าผมเห็นอะไรลุงมาดูด้วยกันหน่อย
ลุงมาดูปั๊บอ่าลุงเห็นเหมือนผมเลยใช่
เป็นชิ้นส่วนศพฮะเลยรีบโทรแจ้งตำรวจครับ
เปรย์ครับ ผูกเปรย์นอนที่ศาลานี้เหรอ ใช่ครับ แล้วไป

นานแล้วก็เลยเดินเดินเดินไปดูว่าใช่ไหม

ก็คือเห็นเป็นแค่ตรงไหนบ้าง

ไม่มีแขนมีแต่หัวชิ้นส่วนครึ่งบน

คาดว่าร่างผู้ตายเป็นไปได้ว่าอาจจะโดนใบพัดเรือขนาดใหญ่

แต่ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะครับ
ต้องรอผลชนสูตรของแพทย์นิติเวชยืนยันอีกครั้ง
ว่าชิ้นส่วนศพทำไมถึงถูกแยกส่วนเป็นแบบนี้ได้
และจะเร่งติดตามตัวว่าผู้ตายเป็นใคร

หรือว่ามีใครแจ้งความคนหายคนตายไว้หรือเปล่า

ดังนั้นใครที่คิดว่าเป็นญาติตัวเอง
มีใครหายออกจากบ้านและตามหาตัวไม่เจอ
ติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมที่แผนกนิติเวช
โรงพยาบาลสิริราชหรือโรงพักปากคลองศาล
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ